พาไปดูมาตรการในการปราบปรามแก๊งเด็กซิ่งรถจักรยาน
ยนต์หรือว่าเด็กแว้นนะคะเพราะว่าที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ทหารแล้วก็ตำรวจนะคะเชิญผู้ปกครองให้นำบุตรหลานที่เป็น
เด็กแว้นมารายงานตัวโดยเป็นเยาวชนสิบเก้าคน
มาจัดทำประวัติค่ะ แล้วก็มีการยื่นข้อเสนอนะคะว่าจะให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย หรือจะเลือกไปเข้าอบรมในค่ายทหารเพื่อปรับพฤติกรรมค่ะ ผู้ปกครองของเยาวชนแล้วก็แก๊งเด็กแว้นก็พาบุตรหลานไปรายงานตัวที่กองบัญชาการ
กองพลทหารราบที่สี่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
กองทัพภาคที่สามเพื่อจัดทำประวัติ
หลังจากแก๊งนี้ถูกจับได้เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
บริเวณสี่แยกอินโดจีนพากันขี่รถจักรยานยนต์ซิ่งกว่าหนึ่งร้อยคันนะคะ
โดยเยาวชนที่ถูกจับได้เนี่ยเป็นเยาวชนอายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีจำนวน สิบหก คน
แล้วก็อายุ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด ปีอีก สาม คน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยึดรถจักรยานยนต์มาได้ สิบเก้า คันด้วยกัน
ขณะเดียวกันมีแก๊งเด็กแว้นคนหนึ่งค่ะหลบหนีไปได้
แล้วก็เอาภาพรถจักรยานยนต์แล้วก็รูปของตัวเองที่เปื้อนโครนเนี่ย
ซึ่งเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบแล้วก็ติดตามตัวมาดำเนินการต่อไปนะคะ
พลตรีนพรเรือนจันทร์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่
และพันธุ์ตำรวจเอกทรงพลสังเกษมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก
ชี้แจงแนวทางในการป้องปรามกระทำความผิด
โดยบอกว่ามีสองแนวทางที่จะให้ผู้ปกครองและเยาวชนได้เลือกค่ะ
แนวทางแรกก็คือส่งตัวดำเนินคดีทางกฎหมายเลย
ส่วนแนวทางที่สองคือการเข้าค่ายฝึกอบรมปรับพฤติกรรม สิบถึงสิบห้า วัน
และทำประโยชน์สาธารณกุศลระยะเวลาหนึ่งเดือนอีกสี่ครั้ง
ซึ่งมีผู้ประสงค์ที่จะให้ดำเนินคดีทางกฎหมายไปเลยคือ
เลือกตัวเลือกแรกหนึ่งคนเป็นชายอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
ส่วนที่เหลืออีกสิบแปดคนนะคะ
ผู้ปกครองก็อยากที่จะให้เข้ารับการอบรม
เพื่อให้กลับมาเป็นคนดีและไม่ยุ่งเกี่ยวกับแก๊งซิ่งกวนเมืองอีกค่ะ